ผัสวิถีชีวิตของชาวไตลื้อที่เมืองลวงเหนือจังหวัดเชียงใหม่ผ่านกิจกรรมต่างๆแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะบรรยากาศของกิจกรรมที่จัดขึ้นในชุมชนไตลื้อเมืองลวงเหนือตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดนะคะ
ไปถึงก็ต้องเอาเลิกเอาชัยกันก่อนด้วยการพรมน้ำมนต์ต้อนรับผู้มาเยือนแบบนี้แบบนี้
นี่นะคะเหมือนเป็นการปัดเป่าเรื่องราวร้ายสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปพ้นจากตัวนะคะ
แล้วก็ให้มีเรื่องราวดีเนี่ยเข้ามาในชีวิตแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะคะ
โดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ก็ไม่ค่อยได้เห็นก็คือการปั่นดอกไฟล์คุณ
นี่การ ปั่นดอก ฝ้ายแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะทำกันนะในสมัยโบราณโบราณ ปั่นดอกฝ้าย
มันเป็นวิธีโบราณเลยนะคะแล้วตัวโครงเนี่ยเขาจะสร้างมาทำมาจากไม้เนื้อแข็ง
ส่วนวงล้อก็จะทำมาจากซี่ไม้ไผ่ส่วนตรงฐานมันนะคะจะมีเป็นท่อนไม้คล้ายกับตัวอักษรตัวทีเห็นไหม นั่นแหละค่ะ
เขาจะมีส่วนหัวเนี่ยมีเสาสองข้างแล้วก็ส่วนกึ่งกลางก็เจาะทะลุใส่คานแกนของวงล้อปั่นฝ้ายให้มันหมุนติ้วติ้วได้แบบนี้นะคะ
แล้วก็เอาไว้หมุนปั่นฝ้ายปั่นฝ้ายนะ
พอดึงมือที่ม้วนถือม้วนฝ้ายออก

อุปกรณ์แบบนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวไตลื้อเขาเลย
เขาจัดออกมาในรูปแบบของตลาดแบบเล็ก
มีการทำอาหารไตลื้อนะคะเป็นอาหารโบราณนะคะ

เราเคยเห็นเราเคยเห็น แต่เรายังไม่เคยกิน ถูกต้อง ใช่ไข่ป่ามไข่มดแดงข้าวจี่น้ำพริกตาแดง
แล้วก็มีผัดไทยแบบไตลื้อด้วยนะคะ
สำหรับเมนูแปลกที่บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อก็คือเมนูตำมะละกอใส่ขิงสูตรไตลื้อ
เดี๋ยวนะ ตำมะละกอใส่ขิงด้วย ถูกต้องแต่ว่าเออเอาจริงๆมันก็ดีนะ
มันได้เรื่องของสุขภาพใช่ไหมได้ของเรื่องของการช่วยในระบบแบบว่ากระเพาะอาหารอะไรอย่างนี้
เขาจะตำในครกไม้ขนาดใหญ่นะคะ
ตำแบบสดง่ายแต่รสชาติอร่อยแล้วแน่นอน

คนส่วนใหญ่ในชุมชนเขาจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมกัน
ก็จะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสงบนะคะ
แล้วก็แบบเขายึดแนวคิดอยู่ดีกินหวาน
อยู่ดีกินหวานเนี่ยดิฉันออกสำเนียงเขาไม่ได้จริงนะ
เขาบอกว่าอันนี้เป็นหลักในการดำรงชีวิต
ใครที่สนใจลองไปเที่ยวชมกันได้นะคะคุณผู้ชม
ชุมชนไตลื้อเมืองลวงเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะ

ที่เราจะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวไตลื้อที่แบบน่ารัก
เรียกว่าต่อนยอนสไตล์เจ้าเหนือเจ้า